ท่านนายกพร้อมคณะจะเดินทางลงพื้นที่ไปที่ยโสธรกับอุบลราชธานี
ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจผู้ประสบภัย
ส่วนฝากฝั่งของพักเพื่อไทยเองก็ลงพื้นที่ไปแจกถุงยางชีพ
พร้อมเรียกร้องว่ารัฐบาลควรจะตัดงบในส่วนที่มันไม่จำเป็น
ซะเอางบส่วนนั้นมาช่วยเหลือประชาชนที่เดือด
ร้อนก่อนทั้งเรื่องของน้ำท่วมทั้งเรื่องของภัยแรงแล้ว
มันสำคัญที่สุดต้องไม่เกินเดือนหน้าด้วยนะครับคุณหญิ
สุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ของพักเพื่อไทยครับ
ลงพื้นที่ไปลงเรือไปครับเดินลุยน้ำไปให้กำลังใจแล้วก็มอบของช่วยเหลือ
ให้กับประชาชนที่ประสบอุทธกภัยที่ยะโสธรกับอำนาจเจริญ
โดยเฉพาะยะโสธรพื้นที่นาข้าวถูกน้ำท่วมเกือบหมดเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บเกี่ยวข้าวได้เท่านั้น
หลังจากภัยแรงผ่านพ้นไปน้ำท่วมก็มาซ้ำเติมอีกครับ
ตอนนี้ชาวบ้านหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหนี้สินก็เพิ่มขึ้นและต้องใช้เงินที่มีซ่อมแซมบ้านอีก
จึงฝากเรียกร้องไปยังรัฐบาลตัดงบประมาณที่มันไม่จำเป็นออกไปซะ
รวบรวมงบประมาณแล้วเอาไปจ่ายชดเชยความเสียหายให้กับประชาชนทั้งเรื่องของภัยแล้งและน้ำท่วมให้เร็วที่สุด
เขาเสนอมาไร่ละ สองพัน ถึง สามพัน บาท และที่สำคัญต้องอย่าเกินเดือนหน้า
เพื่อให้ชาวบ้านนั้นมีทุนรอนในการที่จะเตรียมทำนาปรังแล้วก็อยู่รอดต่อไปได้
ขณะที่วันนี้ช่วงสักประมาณเที่ยงครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมกับรัฐมนตรีต่างจะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมเรื่องของ
สถานการณ์ผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของยโสธรและอุบลราชธานีนะครับ
จุดแรกก็จะนั่งรถไปตรวจสภาพปัญหาในพื้นที่บริเวณแม่น้ำชีก่อน
แล้วก็แม่น้ำที่ไหลผ่านไปบรรจบกันณบ้านแจ้งน้อยตำบลค้อเหนืออำเภอเมืองที่ยโสธร
จากนั้นก็จะไปเยี่ยมผู้ประสบภัยที่โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่อง
ก่อนจะเดินทางต่อไปยังอุบลราชธานี
แล้วก็จะไปเยี่ยมผู้ประสบอุทธกภัยที่ศูนย์อำนวยการแก้
อุทธกภัยของเทศบาลตำบลบ้านกอกอำเภอเคืองใน
แล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครก็ดูกันว่า
ท่านนายกลงพื้นที่ไปแล้วจะสั่งการอย่างไรงบประมาณจะลงไปช่วยเหลือชาวบ้านได้ทันท่วงทีมหรือเปล่า